สามารถรับชมได้ทุกวัย สิ่งที่ครูทำอยู่อะเป๊กว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าบางทีเราไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้
สัมผัสกับชีวิตครอบครัวเขาเห็นเป็นความจริงก็เลยสงสาร
ไม่ใช่แต่น้องวิคนเดียวค่ะมีเด็กคนอื่นที่เราดูแล้ว
ถ้าเขาไม่พร้อมเป็นเด็กดีมีความกระตันอยู่เราก็ยินดีช่วยค่ะ
ความหวังของคุณครูในลูกศิษย์คนหนึ่งคืออยากเห็นลูกศิษย์เป็นยังไงคะคุณครู
อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จและเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองค่ะ
สาธุให้พ่อปู่มาซอยเบิ่งแหน่เด้อเดี๋ยวสิเลี้ยงหัวหมูเลย
โอ้

น้องวิจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ

เวลาของความสุขเวลาของการแบ่งปัน

กับนักสู้ที่จะเวียนวนมาให้คุณผู้ชมได้พบ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

และตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ

รุ่นจิ๋วนะครับเพราะว่าเขาจิ๋วจริง
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
บอกได้เลยค่ะว่ารุ่นจิ๋วแต่แจกเยอะค่ะ
เหมือนเดิมค่ะตลอดสี่ปีที่ผ่านมานะคะ
ยังมีเงินให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ

ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท

เป็นความหวังของคนที่ลำบากจริงนะ
เวลาไปต่างจังหวัดนะแดนไกลนะ
ทางลูกลงลูกรังเจอปุ๊บนะจับมือโอ้ยนี่
ร้องได้ให้ล้านยายอยากมามาก
แจกแจกจริงหรือเปล่าจริงครับก็แจกกันจริงไม่ใช่ไปแจกกันเล่น
ดีใจที่เห็นเราเป็นที่พึ่งพิง
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดีใจเหมือนกันที่มีคุณผู้ชมคอยซัพพอร์ตนะคะ
คอยดูคอยติดตามค่ะก็ยิ่งติดตามเยอะยิ่งดูเยอะ
พวกเราก็จะอยู่ได้พวกเราอยู่ได้เราก็สามารถ support
ผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณ
แสดงว่า คนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะลำบากเนี่ย
มีเยอะจริงมีอยู่ทั่วประเทศจริงเพราะฉะนั้นของเราก็เปิดโอกาสนะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนทางต่างจังหวัดนะฮะไกลธุรกันดาลนะฮะ
ของคนเราไม่เท่ากันค่ะครอบครัวนี้เงินหนึ่งร้อยของเขามีค่ามากมายมหาศาลค่ะ
คุณผู้ชมคะไปชมภาพชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีจ้า หนูชื่อเด็กหญิงภาวิดา นามสกุลราชาวงศ์ชื่อเล่นชื่อว่าน้องวี อายุ
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันหกคนค่ะ
หนึ่งพ่อชื่อว่าคำค่ะ
พ่อเกิดอุบัติเหตุค่ะขาขาดไปครึ่งนึงค่ะ

บางครั้งก็แพ็คของแบกปูน

ตอนขับรถมันก็ต้องยืนมันไม่มีเบาะนั่งค่ะ

สาเหตุจากอุบัติเหตุกลางถนนครับ
ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วครับ

ขาปลอมนี้มีอายุแปดเก้าปีแล้วครับ

พื้นเท้ามันก็สึกหมดแล้วครับ
บางครั้งก็เอารองเท้าของลูกมาทำพื้นแทน

คนที่สองคือแม่หนูเองชื่อว่าน้อยค่ะ
แม่ไม่มีแขนเป็นมาแต่กำเนิดเลยค่ะ
แม่หนูเป็นแคชเชียร์ที่ร้านขายของ
มีหน้าที่จัดของแล้วก็คิดตังค่ะ

ก่อนที่จะมาทำงานตรงนี้แม่หนูเคยไปเย็บผ้าด้วยค่ะ
แม่หนูขยันกลับบ้านก็ตรงเวลาค่ะ

ถึงแม่จะไม่มีแขนแต่แม่ก็สู้ชีวิตเพื่อหนูแล้วก็น้องค่ะ
เวลาถามน้องวินะคะว่าอายเพื่อนไหมมีพ่อพิการแม่พิการ

ได้ยินจากปากลูกก็รู้สึกว่า ปลื้มใจค่ะ
ที่ลูกแบบยอมรับในตัวเราได้
คนที่สามคือยายของหนูค่ะ ชื่อว่าเคค่ะ

เวลาที่หนูจะคุยกับยายหนูก็จะได้สะกิดยายก่อน
จะต้องชี้แล้วก็ให้เราทำปากเอา

เพราะว่ายายดูแลหนูตั้งแต่แปดเดือนที่แม่ไปทำงาน
ค่ะ คนที่สี่ค่ะ คือตาของหนูเองค่ะ
เป็นโรคหอบค่ะ ตาเป็นมานานแล้วค่ะ
อาการก็คือเดินไปแค่หน้าบ้านนี้ค่ะ ก็เหนื่อยแล้วค่ะ

คนที่หกคือน้องชายของหนูเองค่ะ
ชื่อว่าน้องไทเกอร์อายุสองปีค่ะ
น้องไทเกอร์ไม่ใช่น้องแท้ๆของหนูค่ะ

พ่อแม่เขาไปทำงานที่กรุงเทพค่ะหางานทำค่ะ
วิเป็นเด็กนิสัยดีชอบเลี้ยงน้อง
ไม่ค่อยไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนอะไรกับเขา
พอเลิกเรียนเขาก็กลับมาเลี้ยงน้องเลยครับ
เราก็พิการแฟนก็พิการครับ

ก็ได้น้องวิช่วยคอยดูแลน้องเล็กทำอะไรอะไร

เวลาเลิกเรียนเขาจะต้องรีบกลับบ้าน

แล้วได้อะไรก็รีบกลับมาเอามาให้น้องกิน

กลับมาถึงบ้านทำกับข้าว

เสื้อผ้าชุดนักเรียนเขาก็ซักเองรีดเองนะคะ
ขวบนะคะภาระหนักมากเลยค่ะ
ปีคะมันเกิดอะไรขึ้นกับกางเกงภาระเรา

นานแล้วค่ะตั้งแต่ปสองค่ะ
เวลาวันไหนต้องเป็นชุดภาระมาเอาแล้ว

คือชั่วโมงพละนี่ต้องอยู่อย่างนี้ตลอด

สะอ้านมากเลยนะฮะเสื้อผ้าเนี่ยนี่

ว่ายังน้ออายกับอาการเปลี่ยนไปหล
มีเงินแล้วเด้อเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปซื้อขาเทียม

แล้วตอนนี้น้องเขาก็พร้อมที่จะมาเป็นนักสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งบนเวทีของเราแล้วนะครับ
ขอต้อนรับน้องวิภาระที่แบกไว้บนบ่าเพื่อทดแทนแขนและขาให้พ่อแม่

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกแล้ว

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ก็มาในชุด

เดิมเลยนะคะยางก็ยังยืดเหมือนเดิมเลยนะคะ
ทีมงานเอาได้เย็บไว้ให้นะคะ

อยู่ด้านล่างนะคะสี่ชีวิตนะคะ

ที่น่ารักมากเลยนะคะเดินทางมาเป็นกำลังใจด้วย

คุณแม่น้อยนะคะคุณยายวันทอง

ก็ถ้าได้เห็นตามภาพชีวิตนะฮะ

ก็ยังมีคนสุดท้องอีกคนนึง

น้องไทเกอร์ก็ตอนนี้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่

อุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชม

อีสานสุดตะวันออกของเราเลย
ทีนี้ก็ต้องหยุดงานนะคุณพ่อ
หยุดงานก็ลามากี่วันคะเนี่ย

ก็แน่นอนล่ะครอบครัวนี้ก็อยากมาให้กำลังใจอยู่แล้ว
แต่ในส่วนของคุณครูเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ต้องนับถือใจคุณครูเลยนะคะมาด้วย

คือส่วนได้ส่วนเสียในครอบครัวไม่มีอยู่แล้ว

มาให้กำลังใจแล้วที่สำคัญเลยคือ

คุณครูคะนี่ลาที่โรงเรียนมากี่วัน

ให้ไปราชการไม่ไม่เกี่ยวกับการ

ท่านคะใจท่านงามมากค่ะ

เวลาเรา เราทำความดีแล้วมีผู้ใหญ่ support เรา
อย่างคุณครูคุณครูก็มีท่านผอซัพพอร์ตเนาะ
เวลาท่านบอกว่าไม่ต้องลาคุณครูอ๋อยไปได้เลย
เท่ากับว่าไปราชการพอผอพูดอย่างนั้นแล้วคุณครูอ๋อยรู้สึกยังไงคะ
ปลื้มใจค่ะดีใจที่ท่านผอเห็นความสำคัญของเด็กนักเรียน

และในทิศทางเดียวกันเวลาวิเขาจะมาแข่ง
มีคุณครูมาคอยซัพพอร์ตวีรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็อยากขอบคุณคุณครูค่ะ
ที่เป็นแรงใจให้หนูค่ะ แล้วก็มาด้วยใจค่ะ
ซึ่งตอนก่อนวิร้องเพลงเป็นไหมก่อนจะมาเจอครูอ๋อย

เป็นมาอยู่แล้วแล้วครูอ๋อยก็ฝึกเพิ่มให้ขึ้น

ตอนนั้นยังค่ะยังไม่ค่อยร้องเก่งค่ะ

เคยแล้วค่ะ เก่าค่ะ เคยมาบ้าง

แล้วก็มาเจอครูอ๋อยครูอ๋อยก็คัดตัวเข้าไป
ให้แบบว่าให้ฝึกอีกให้เคี่ยวกรรมอีก
คุณครูคะอันนี้ขออนุญาตถามแบบ
ถามแบบความรู้สึกของคนปกติทั่วไป
ซึ่งสิ่งที่ครูทำอยู่เป๊กว่าเป็นสิ่งที่ดีงดงามสวยงามเหลือเกิน
แต่ว่าบางทีมันไม่จำเป็นที่เราต้องทำก็ได้

เราฝึกเด็กเราพาเด็กไปส่งประกวด
หยาดเหงื่อของเรามันไม่คุ้มอยู่แล้วเอาจริง
นั่นคือต้องทำด้วยใจรักอาชีพครูหนึ่งนั้นต้องมี
แต่ว่าการที่มาตรงนี้แล้วก็มาเคี่ยวกรรมเด็ก
เพื่อให้เด็กได้หาเงินไปจุนเจือครอบครัว
ซึ่งจริงแล้วพูดว่าเกินหน้าที่ครูไปแล้วก็ได้
เพราะว่าไปสัมผัสกับชีวิตครอบครัวเขา
เห็นเป็นความจริงก็เลยสงสาร
เพราะปกติคุณครูครอบครัวคุณครูก็ไม่ใช่ดีนะคะ
แต่พอเห็นเด็กแบบนี้จะช่วยจะสงสารค่ะ
ไม่ใช่แต่น้องวิคนเดียวค่ะมีเด็กคนอื่นที่เราดูแล้ว
ถ้าเขาไม่พร้อมหรือยังไงถ้าเขามีความ
คือเชื่อฟังคุณครูเป็นเด็กดีมีความกระตันอยู่
เราก็ยินดีช่วยค่ะไม่ได้ไม่หวังผลประโยชน์อะไรเลย
ขอให้เด็กกับครอบครัวเขามีความสุขแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
คุณครูเคยท้อไหมครับสมมุติเวลาคนเราทุ่มเทอะไรไป

สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้

ท้อกับบางคนที่เขาไม่เข้าใจเราอะ
เขาก็มีเสียงพูดแต่มีกำลังใจก็คือ
หนึ่งผู้บังคับบัญชาท่านผอนะคะ
แกเข้าใจแกรู้รู้ว่าเราทำยังไงกับเด็กมาตลอด
เพื่อนก็สนับสนุนว่าไปเลยอย่างนี้
แล้วก็เห็นครอบครัวน้องวิเนี่ยเขาเหมือนกับ
เขาให้ความเป็นกันเองแล้วก็ไว้ใจเราตลอด
เขาเชื่อใจไว้ใจเราเราก็ภูมิใจ
ภูมิใจในที่เราทำลงไปไม่ได้ประโยชน์อะไร
ภูมิใจถ้าเห็นน้องวิครอบครัวเขามีความสุขนะคะ
ในยุคนี้นะคะ อาชีพคุณครูเนี่ย
แม่พิมพ์ของชาติ จะหาดีแท้
ผ่องแพ่วนพคุณที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์
นอกจากทำเพราะว่าหน้าที่ของครูที่ต้องทำแล้ว
และทำอย่างสุดกำลังมีน้อยนิดเหลือเกิน
และอยากจะเชิดชูคุณครูอ๋อยไว้ว่าตรงนี้ว่า

กราบขอบพระคุณนะคะคุณครู
สำหรับน้องวินะครับ
ในฐานะหนึ่งเป็นนักเรียน
แล้วก็ในฐานะที่คุณครูออยเนี่ย
ทำหน้าที่มากมายเกินกว่าความว่าครูด้วยนะครับ
น้องวิอยากจะขอบคุณอะไรกับครูออยบ้างครับ
หนูอยากขอบคุณคุณครูเพราะว่าคุณครูช่วยเหลือหนูค่ะ
แล้วก็ให้กับข้าวหนูไปกินที่บ้านแล้วก็มาเชียร์หนูค่ะ
แล้วคุณครูช่วยหนูตลอดค่ะหนูขอบคุณ
คุณครูคะ ในอาชีพเรือจ้าง
อาชีพคุณครูเนาะเขาเปรียบเหมือนเรือจ้าง
สิ่งที่คุณครูจะรู้สึกว่า
สำเร็จความหวังของคุณครูในลูกศิษย์คนหนึ่ง
คืออยากเห็นลูกศิษย์เป็นยังไงคะคุณครู
อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จและเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองค่ะ
คุณครูจะดูตลอดเวลาว่าเด็กคนนี้เขาเป็นยังไง
เมื่อเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จคือความภูมิใจของเราค่ะ
คุณครูประจำอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติค่ะ
ดีใจกับโรงเรียนนี้นะคะที่มีบุคลากรครูที่ดีมากเลยนะคะ

วันนี้มาเริ่มกัน ที่เพลงที่ห้า

เต้นเหมือนเดิมสามวันแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะ
ใช้ความตื่นเต้นนั้นเป็นพลังผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้า
อีกสองเพลงนะคะกับสามตัวช่วยที่ยังเหลืออยู่

เพลงที่ห้าครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับน้องวิจะสู้หรือจะหยุดครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

บอกไปแล้วนะครับว่าอยากได้ข้ามเพลงนี้ไปเลยเท่านั้น
ที่จะนำพาให้ผ่านเพลงที่ห้านี้ไปได้
หรือไม่อย่างนั้นรอลงมาก็น่าจะเป็นร้องเพลงเก่งของตัวเอง
แผ่นป้ายนี้นะครับมีสิทธิ์เลือกได้ทั้งหมด๓แผ่นป้ายนะครับน้องวิ
ถ้างั้นแผ่นแรกน้องวิแผ่นไหนครับ

มาลุ้นกันนะคะขอให้เจอข้ามไปเลยเพลงเก่งไปเลย

มาดูครับแผ่นที่สองนะครับตัวช่วยก็คือ

น้องวิคะมีให้เบอร์ใครไว้กับทางรายการไหม

หนูจะเปิดอีกแผ่นว่าอยากจะเปิดต่อ

เปิดต่อแล้วมันยังไงก็กลับมาโทรใหม่ได้

น้องวิใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัวช่วยทั้งหมดนะครับในสามแผ่นเอามารวมกันได้เพื่อช่วยให้เราผ่านเพลงนี้นะครับเลือกไปแล้วคือแผ่นที่สองนะครับโทรหาคนรู้จักแล้วแผ่นที่สองของน้องวินะครับแผ่นไหนครับ

นะครับ
เอาละครับแผ่นที่หกนะครับ ก็คือ
แผ่นที่หกนะครับมาอีกแนวเลยนะครับ

ก่อนจะเลิกแผ่นป้าย ให้ลงไปกราบพ่อกราบแม่แล้วตั้งจิตอธิษฐานดี

สาธุให้พ่อปู่มาซอยเบิ่งแหน่เด้อเดี๋ยวสิเลี้ยงหัวหมูเลย